คุณยายคนนี้ลีลาเวลาต้งเวลาเต้นก็ดี

โอ้โหคุณยายดาวจะแก้บนสนุกขนาดไหน

ยายดาวข่าวอีหยัง

โอ้ ถือเลข
ถึกมือคุณผู้ชม

คิดว่ามื้อนี้นี่มีคนโชคดีหลายอยู่เด้

ยายดาวก็เลยจะต้องมาแก้บนเนี่ย
ยายดาวข่าวอีหยัง

ของเตรียมครบแล้วทูบเทียนดอกไม้
นี่น้ำหวานบนไว้ได้
กะปิน้ำปลาได้นิดหน่อยก็

สัญญากับเจ้าพ่อเจ้าแม่อยู่ศาลข้างหลังไว้แล้วนี่ค่ะ คุณผู้ชมพวกเราเนี่ยทำบุญมาน้อย บุญบ่หอดรางวัลใหญ่ก็เลยโอ้ยยังบ่ทันได้อัน
ใหญ่ๆเงินหลายๆบ่เป็นหยังแต่ว่าอันคนคนที่เขาได้รางวัลใหญ่ๆนี่มันมีอยู่ ดีใจกับเขาด้วยเด้อและเขาบอกว่าของแก้
บนแค่เนี้ยมันไม่พอหรอกเงินมันได้เยอะนั่นก็เลยแก้บน ฉายหนังแก้บนป้า คือสุดยอดแถวบ้านนี่ฉายหนังแก้บนนี่
เรื่องมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ก็คือว่าที่ที่วัดนี่เขาเอาต้นตะเคียนสองต้นน่ะ
ขึ้นมาที่วัดบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อแม่สบายทองนี่
อยู่ในต้นไม้เอาไปกราบไปไหว้ได้รางวัล
แล้วเขาบอกมีเรื่องเล่าด้วยวันที่ที่เอาต้นตะเคียนมาที่วัดเนี่ย
มีพิธีบวงสวง โอ้ my god
คนได้รางวัลกันเกือบทั้งหมู่บ้าน
เป็นแต่ไปกราบไปไหว้เถอะเนอะ

นี่งวดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นแต่ได้หลายอยู่เนอะได้เงินหลายเนอะ
ฉายหนังบ่เคยเห็น
การแก้บนสามเรื่องด้วยกัน
เรื่องแรกชื่อชื่อชื่ออะไรนะ

อีกสองเรื่องเขาไม่ได้บอกว่าชื่ออะไร

โอ้ยเป็นตาได้หลายเนอะเอา

ส่วนส่วนคนอื่นที่จะไปหาโชคนั่น
ไปใกล้วันที่มันจะใกล้ออกรางวัลหน่อยเด้อ

พวกที่ที่เขาได้รางวัลแค่ค่าน้ำปลาร้า

เขาบอกว่าได้โชคมาจากรังพึ่ง

ผึ้งนี่บ่โอ้ยอยู่ที่อ่างทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เรื่องของเรื่องเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าไปไปดูวัตถุมงคลที่เป็นพระสังกระจาย
แล้วไปเจอพึ่งมันทำรังอยู่ตรงวัตถุมงคล
มันเป็นไปได้จังไหน เขาบอกว่ามองไปที่รังผึ้งเนี่ย
มองดีๆใส่แว่นถอดแว่นใส่แว่นถอดแว่น
ทำไมมาหน้าเหมือนพระพุทธรูปเขาว่าอย่างนั้น
เอาไปตีเป็นเลขจังไหนบุ ไปทำยังไงไปคิดยังไงได้ตัวเลขออกมา
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวได้เงินไปอีกแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่
เขาว่าก็เลยเตรียมของมาแก้บุญเนอะมาแก้บุญรังพึ่ง
บอกว่าวันที่มาแก้บนเอารังพึ่งใหญ่กว่าเดิม
ว มันเป็นไปได้บ่บ่เป็นตาเชื่อเด้อะก็
วันที่ไปหาเลขอยู่รังพึ่งนั้น

ตอดเข้าตาแบบนี้
ตอดเข้าตาตอดแปลว่าอะไรคะ
ต่อยเข้านี่มันอันตราย
โอ้ส่วนยายดาวเนี่ยก็คงไม่ได้ไปหรอก
เอออันหาตัวเลขอยู่กับรังพึ่งน่ะยายดาวกลัว

แต่ว่าตอนนี้ยายดาวก็คิดว่าเออพร้อมแล้วล่ะ

กลัวว่าอากาศมันร้อน
มันจะจะแก้บนอยู่บ่นี่รีบแก้บนกันเด้อแต่
แต่อากาศร้อนแบบนี้เนี่ยถ้า
ถ้ามันได้น้ำเย็นเย็นหวานสักขวดเนี่ย

อ่านั่นว่าแล้วได้กินน้ำหวานเย็น
มันก็ดีขึ้นตัวล่ะจะได้แก้บน
น้ำ โอ้ยเจ้าพ่อเจ้าแม่ ยายขอโทษเด้อยายยายยายหลง

ยายขอโทษยายยายสิไปซื้อให้ใหม่ยายสิไปซื้อให้ใหม่ โอ้ย

ใส่ใส่จังได้กินไปแล้วก็สิกินต่อเนาะ

บนมาหกขวดมันนี่โอ้ตายตาย
ตายายขอโทษหลายๆเด้อเจ้าพ่อเจ้าแม่
โอ้ยขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆอะล่ำล่ำ
ลำให้ก็ได้ลำเพิ่มให้จะสิบ่โกรธเนาะ เอา

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์